ไปดูกันต่อที่อุดรธานีค่ะมีคุณแม่ท่านหนึ่งโอ้โห
ใครจะทำใจได้เมื่อลูกสาววัยแปดขวบอะค่ะ
ไปเล่นน้ำกับเพื่อนหลังจากที่สอบเสร็จเล่นน้ำอยู่ที่บริเวณสระน้ำด้านหลังโรงเรียน
แต่แล้วจู่จู่ลูกสาวจมน้ำเสียชีวิตแม่วิ่งไปดูศพโอ้โห
กอดศพร่ำให้ปริ่มขาดใจเลยนะคะ
คุยกับลูกครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ มือขึ้นกับว่าวด้ามเศร้ากับว่าวว่าวบอกให้ลูกมาโรงเรียนให้ตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียน อย่าดื้ออย่ามึน ว่าน้ำคู่อยู่คู่ก็บอกอยู่มาเศร้าเนี่ยมันก็วัดเดียวเงินเมื่อเลิกโรงเรียนก็กลับบ้านนั้นลูกจะไปเล่นน้ำแล้วบอกว่าลูกจะเล่นน้ำจ้าจ้าพ่เล่นดอกย่านตายนี่จากแม่มันมาเสีย โอ้โห หัวอกคนเป็นแม่พี่ก๊อฟ
คือลูกสาวไปโรงเรียนสอบเสร็จแบบนี้เนี่ยคือเขากอดศพลูกแล้วก็กรีดร้อง
ด้วยความโศกเศร้าเสียใจ ทำใจไม่ได้ ก็เพิ่งจะแปดขวบเอง
ลูกกำลังโตแล้วเพิ่งสอบเสร็จสอบเสร็จก็มาเล่นน้ำอยู่ที่บริเวณสระน้ำหลังโรงเรียนสุดท้ายจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
เราย้ำเสมอนะเรื่องของเด็กกับน้ำเนี่ยถึงแม้จะโตมาขนาดไหนก็ต้องระวังอย่าให้คลาดสายตา
ใช่แล้วเนี่ยค่ะคือจุดที่น้องลงเล่นน้ำจนกระทั่งแบบจมน้ำเสียชีวิตนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณ
สระน้ำสาธารณะบริเวณฝ่ายน้ำล้นด้านหลังโรงเรียนบ้านหนองหลอดตำบลเชียงยืนอำเภอเมือง
จังหวัดอุดรธานีนี่แหละค่ะชาวบ้านก็มายืนมุงดูจำนวนมาก
จุดนี้เป็นประตูระบายน้ำแน่นอนโอ้โหน้ำแรงน้ำลึกนะคะ
ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันงมหาร่าง
เด็กหญิงมณีวันวัยแปดขวบค่ะน้องจมน้ำเสียชีวิต
เห็นบอกว่าแม่เนี่ยนะคะโอ้โหเดินทางมาดูก็สภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
ทราบชื่อคุณแม่คือนางสาวเอี่ยงนะคะ
ร้องไห้ล้มทั้งยืนกู้ภัยก็ต้องให้ยาดม
ชาวบ้านก็ต้องประคองเพื่อที่จะพูดปลอบใจคุณแม่ที่ทำใจไม่ได้
ทีนี้คุณแม่ก็ร้องไห้ไปแล้วก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟัง
บอกว่าตัวเองทำงานรับจ้างก่อสร้าง
ทีนี้สามีก็เลิกลากันไปแล้วแหละตัวเองเนี่ยต้องเลี้ยงลูกสองคน
มีลูกสองคนคือลูกชายคนโตแล้วก็ลูกสาวคนเล็กคนที่เสียชีวิตนะคะ
เมื่อเช้าเนี่ยตัวเองปลุกลูกให้ไปโรงเรียนตามปกติ
ลูกไปสอบไปเรียนก็ไม่คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายมาจมน้ำตาย
แล้วคุณแม่บอกด้วยนะว่าเมื่อวานเนี่ยมีรางสังหรณ์
ลางสังหรณ์คือตากระตุกหลายครั้ง
ตามความเชื่อเขาก็บอกว่าเฮ้ยตากระตุกไม่ค่อยเป็นรางดีสักเท่าไหร่

ใช่คุณแม่บอกว่าเฮ้ยมันจะเกิดรางร้ายหรือเปล่า
หรือว่าเป็นเรื่องร้ายแต่ไม่คิดว่าจะต้องสูญเสียลูกขนาดนี้นะคะ

พลเมืองดีที่ลงไปช่วยงมร่างน้อง
คือนายพงเพชรเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นมีชาวบ้านตะโกนเรียกขอให้ช่วย
เหลือพอมาดูเนี่ยก็เห็นว่ามีทั้งครูมีทั้งนักเรียน
ยืนอยู่บริเวณริมสะน้ำเพียบเลยนะคะ
แล้วเขาก็ถามว่าอ้าวน้องจมไปจุดไหน
พอชาวบ้านชี้เป้าเขาก็ตัดสินใจลอยน้ำ
แล้วก็งมค้นหาร่างน้องใช้เวลาสักประมาณห้านาที
เจอร่างน้องห่างจากฝั่งไปสักประมาณสามเมตร
ก็เลยมีการนำตัวขึ้นมาบนฝั่ง
ทีนี้จังหวะนั้นชาวบ้านก็พยายามช่วยชีวิตกันอย่างเต็มความสามารถแล้ว
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตน้องได้ทันนะคะ
หลังจากนี้ตำรวจก็จะมีการเก็บหลักฐานอื่นเพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งญาติเองก็ไม่ติดใจสาเหตุการตาย

ไปดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ